เอามาดูเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งนะฮะที่เขาได้โพสต์เรื่องราวของตัวเองนะครับ
บอกว่าถูกยิงสามนัดอืมแต่กระสุนไม่เข้าอืมอ่าค่ะ
บอกว่ากระสุนเนี่ยเฉียดนะครับมีคนมายิงเขาที่หอพักแห่งหนึ่งเนี่ย
แต่ดูฮะ อ๋อ คือตรงนี้เนี่ยยังไม่แน่ใจว่าเป็นรอยกระสุน
หรือว่ารอยอะไรนะครับแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
บอกว่าถูกยิงจนถูกที่หน้าท้องแบบนี้นะฮะ
แล้วก็มีอีกหลายนัดที่เฉียดเข้าไปนะครับอ่า
โดยเฉพาะแวดวงเซียนพระ นายอัธพลบอกว่าถูกยิงด้วยปืนขนาด
เก้ามิลลิเมตรสามนัดกระสุนแค่เฉียดหน้าท้องไปเท่านั้น
มีแผลถลอกเล็กน้อยเรียกง่ายว่าเอายิงไม่เข้าเนี่ยแหละนะครับ
ในโพสต์ระบุว่ารอดได้ไงยิงนัดแรกกระสุนด้าน
แต่ไม่หยุด รัวต่ออีกสามนัดดีนะพระคุ้มครองเกือบตายฟรีแล้วเรา
แล้วเขาก็ เล่าเรื่องราวให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราฟังนะครับ
เพราะว่าเราไปดูเลยครับว่าเออตกลง เป็นยังไงกันแน่นะครับ
หนังเหนียวหรือว่ามีของดีอะไรนะครับนายอัตภพลบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่ม
วันจันทร์ที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หลังจากเขาไปเปิดประตูห้องพักที่บริเวณชั้นหนึ่งออกมา
ของหอพักแห่งหนึ่งนะครับ
ซึ่งตอนนั้นกำลังจะเดินออกจากห้อง
ซึ่งเป็นห้องพักของแฟนในซอยปรีดีพนมยงสี่นะครับ
ระหว่างนั้นเขามองเห็นชายคนก่อเหตุยืนอยู่ท้ายรถกระบะ

ซึ่งชายคนนั้นไม่รู้จักกันมาก่อน
แต่ว่ามือยิงเนี่ยก็อยู่ที่คอนโดที่เกิดเหตุนั่นแหละ

ตอนนั้นตามองไปที่คนยิง
แล้วได้ยินเสียงแก๊กแรก
นัดแรกก็คือแก๊กเนี่ยคือกระสุนด้านยิงไม่ออก
เขาเห็นแล้วว่าคนนี้เล็งปืนมาที่เขา

ผู้ชายคนนั้นยิงรัวต่ออีกสามนัด

นี่ที่นายอัธพงศ์เล่าให้กับคุณพัชริน

อัตภพงศ์เนี่ยบอกว่ากระสุนไม่เข้าเลย

แล้วก็กำแพงรั้ว รวมถึง แบบเฉียดเสยขึ้นไปทะลุประตูห้องพักของแฟนสาวเขาด้วย

คนนี้ยืนอยู่ตรงระยะตรงข้างนอกซึ่งมันมันก็จะมีมีรั้วมีกำแพงกั้นอยู่
ถ้าพูดถึงแล้วเราก็เราก็สงสัยนะว่าเขาเขาทำอะไรอยู่
แล้วสักพักเขาก็หยิบปืนขึ้นมาแล้วเขาก็เล็งมาที่ผม
พอเล็งปุ๊บอะผมก็ยังคิดว่าเขาเล่นเล่นอะอันนั้นคือความรู้สึกจริงคิดว่าเล่นเล่นอะไรประมาณเนี้ย
แล้วเขาก็ลั่นไกลมานัดหนึ่งซึ่งมันเสียงมันก็ดังแหละดัง ดังแก๊ก
แล้วก็เว้นอีกสักพักหนึ่งก็ยิงทีนี้เป็นปืนเลยทีนี้ดังปั้งปั้งปั้งเลย
ซึ่งผมก็ยังมองหน้าเขาอยู่นะตอนที่เขายิงผมก็ไม่ได้หลบนะ
ผมก็ยังยืนยืนยืนอยู่แต่พอสักพักหนึ่งพอเรารู้สึกตัวว่าเราเหมือนมีอะไรมาโดนท้อง
รู้สึกตัวทุกอย่างเราเรายังคิดว่าตอนนั้นคิดเลยว่าเหมือนมีอาจจะเป็นปืนแต่ไม่ได้คิดว่าเป็นปืนจริงนะ
ยังยังคิดว่าเฮ้ยเหมือนเหมือนกูโดนยิงอะไรโดนปืนอัดลมหรือเปล่าปืนแก๊ปหรือปืน ที่มันที่เราไม่ได้คิดว่าเป็นปืนจริงเลยตอนนั้นที่ผมคิดอยู่
พอเรารู้สึกว่าโดนยิงปั๊บเราก็เดินเข้าไปในห้องแล้วก็เปิดเสื้อขึ้น
แล้วแฟนก็ถามว่าโดนอะไรใครทำอะไรก็มันก็จะเป็นแบบเป็นเหมือนแผลเนอะ
แต่ว่ามันไม่ได้เข้าเนื้อมันเป็นเหมือนกับคล้ายเหมือนรอยถลอก
แล้วก็แน่สิ่งที่ต้องถามห้อยพระอะไร นะคะ ใช่เออ โอ้ดังเหนียวขนาดนี้
นายอัธพงศ์บอกว่าพระที่ห้อยมีสามองค์ค่ะหลวงปู่ทวด พระรอด และหลวงพ่อพระสายรุ่นฟ้าผ่าแล้วรอด
หลวงปู่ทวดเนี่ยรุ่นน้องให้มา ส่วนตัวเชื่อว่าด้วยบารมีของพระที่ห้อยคออยู่ค่ะ
ทำให้รอดจากกระสุนทั้งสามนัด
แต่สิ่งที่เราเชื่อเราเราอยู่กับตัวเนี่ยเราก็ว่ามันก็น่าจะมีส่วน
เหมือนกับอาจจะแค่แบบไม่ได้ทำให้เราถึงตายแต่อย่างน้อยก็เป็นเหมือนกับการชี้ว่าเฮ้ยเราน่าจะมีเคราะห์นะ
ถึงแม้ว่าเคาะครั้งนี้มันอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบว่ามาช่วยเราไว้อะไร
เราคิดแค่ว่าเราใส่พระเรายกมือไหว้เราก็เหมือนเราบูชาท่านแล้วท่านก็คุ้มครองเราแล้ว
ซึ่งหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะมือยิงก็ไม่ได้หลบหนี
ตำรวจนครบานคลองตันแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่สารอาญากรุงเทพใต้
มือยิงเนี่ยเขาบอกกับตำรวจว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลงมือทำไม
ไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ว่าตอนยิงเนี่ยเมา
แต่ก็ไม่รู้ตัวว่าเมาแล้วยิงไปทำไมดูสิ
งั้นก็พอจะรู้สาเหตุแล้วแหละ

ยิงเฉียดไปเฉียดมา อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า

แต่ก็ถือว่ามีของดีติดตัวอยู่อะใช่ไหมอ่า